คราวนี้เป็นน่าจะเป็นทรงเด็กช่างล่ะ
แต่จุดที่ตีกันไม่ใช่ถนนแล้วนะคะ

ฝากบอกพี่นะใช้คำนี้กับโกง
ขอโทษจบ
ก็จบ บอกพี่ยุงคนนี้สำโรง แจ็คคนนี้สำโรงบอกเลยพวกมึงเลย พี่โนไทยบ้าลุงยิงไป
ได้ยินเสียงปลายสุดท้ายไหม ชอบประโยค

คลิปนี้มันความยาวแค่สามสิบสองวิ

ผู้โดยสารใจกล้าผู้หญิงที่พูดมาว่าไปตีกันที่อื่นไป
คือจริงนะช็อตนั้นมันยังไม่ได้เริ่มลงไม้ลงมือ

แต่แหมถ้าเกิดว่าปล่อยไปกว่านี้อีกหน่อยนึง
ไม่รู้จะได้เห็นตีกันบนรถไฟฟ้าแบบนี้หรือเปล่า

เออสำโรงที่ไหนนะสมุทรปราการ

เรื่องวันเวลาด้วยนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อย่างของพี่เบิร์ตเล่าช่วงเช้าเมื่อวาน
แล้วจุดตรงนี้สถานีไหนนี่เขาเขียนไหม

ฟันกันเองผิดเมื่อเช้า
พอเย็นมาอีกกลุ่มทะเลาะวิวาส

ใช่ในเรือมุ่งหน้าสำโรงนี่แหละคุณผู้ชม

ใช่คือคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ต้องเดินแบบออกมาเลยให้สองคนมันมีเรื่องกันไปก่อน
แล้วคนเสื้อน้ำเงินก็เห็นเลยแหละดูจะพุ่งใส่จะโวยวายใส่อีกฝั่งนึง
ว่าแบบอย่ามาข้ามถิ่นฝากไปบอกรุ่นพี่ด้วยที่นี่สำโรง
ส่วนอีกฝั่งนึงเขาก็เอ่ยปากขอโทษนะ

แต่ฝั่งเสื้อน้ำเงินก็ยังแบบโวยวายข่มขู่ดูด่าทอ

อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินผู้โดยสารเขาทนไม่ไหวจริงค่ะ

ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนถามหน่อย
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนบนถนนมาตีกัน

อ้าวยังจะมาทะเลาะมามีเรื่องกันแบบนี้อีก
ปัญหาเหล่านี้เมื่อไหร่มันจะแก้ได้แบบ
ให้มันไม่เกิดขึ้นไม่ต้องมาอ่านข่าวอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้วบางคนบอกว่าอ้าวอีกหน่อยบนรถไฟฟ้าจะต้องมี
เหมือนเป็นตำรวจเป็นผู้ตรวจอยู่บนรถเลยไหม

เพราะว่าทุกวันนี้มีรอปภถูกไหม
ยืนคอยอยู่ที่สถานี เป็นนายสถานีคอยดูความปลอดภัย เป็นนายสถานี
แต่บนรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่คิดไง ใช่ มีแต่ผู้โดยสารล้วนๆ
ว่าจะมาเกิดเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจจังหวัดสมุทรปราการครับ

เพราะว่า สองสามวันนี้นะนะครับ
บนกลางถนนนะฮะ
แล้วก็บนรถเมย์นี่บนรถไฟฟ้า

เมื่อกี้มีเด็กมีผู้หญิงหลบเดินหนีไปแล้ว
ถ้าเหตุการณ์นี้สองคนนั้นมันต่อยกันแล้วชักมีด
หรือใครมีปืนหรือใครมีระเบิดปิงปอง

เออกลัวที่สุดคือคนโดนลูกหลงนี่แหละที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะ
ผมว่าท่านมีท่านมีนักสืบท่านมีสายสืบที่เก่งนะครับ

ด้วยความด้วยความเคารพฮะสมุทรปราการครับ
ที่เรานำเสนอก็จริงห่วงนี่นะ ห่วง
น้องพวกนี้ถ้าเลือกเส้นทางนี้แล้ว

อีกข่าวหนึ่งวันนี้เรามีไหมที่
ที่มันปีนลงมาจากหน้าต่างรถเมย์

ครับ แต่บอกบอกให้บอกย้ำเตือนว่าสมุทรปราการเยอะจริงๆช่วงนี้ ครับอืม